ส่วนบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายวันนี้ก็มีการจัดงานเหมือนกันนะคะ
เป็นพิธีจุดโคมมาคะประทีปกว่าหนึ่งล้านดวง
เขาบอกว่าสว่างสวัยกันไปทั่วทั้งวัดเลยค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศจากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินกันค่ะ
แสงเทียนระยิบระยับแห่งความสามัคคีของชาวพุทธ
ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามหรือวันมาคบูชา
ส่องสว่างทั่วลานธรรมกายเจดี วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบเจ็ด มีองค์กรพุทธกว่า สี่สิบ ประเทศ

ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา
เมื่อครั้งพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
โดยเฉพาะพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
ที่มาประชุมกันที่วัดเวรุวันโดยไม่ได้นัดหมาย
และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกหลังได้ตรัสรู้ วันมาฆบูชาเป็นวันอัศจรรย์เป็นวันจาตุรงคสันนิบาตคือมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นสี่อย่างอย่างที่เราได้ศึกษาในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สถาปนารากฐานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยโอวาทปาติโมกข์
เป็นหลักใหญ่ของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ หลักหลักการอันนี้เป็นหลักการที่พุทธศาสนิกชน
เมื่อได้ศึกษาเข้าใจและนำไปใช้
ก็จะทราบซึ้งถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เจริญพร
ปีนี้วัดพระธรรมกายได้จัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา

เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนหลักธรรม
นำธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ
ในการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนายึดหลักคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่มาร่วมงานมาคะบูชาที่นี่
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบัวมาร่วมงานนี้
ตั้งแต่สมัยเด็กอะค่ะปฐม
แต่ว่าช่วงปฐมเนี่ยบอกตามตรงว่าตามแม่มา

แต่ว่าการได้มาร่วมตั้งแต่เด็กในครั้งนั้นนะคะ
มันมันทำให้บัวรู้สึกว่าประทีปที่เห็นที่เนี่ย
มันเห็นแล้วมันเย็นใจไม่เหมือนที่อื่น

เราไม่ได้รู้สึกเย็นเข้าไปถึงในหัวใจ

แต่ว่าพอมองแล้วเรารู้สึกมีความสุข
ด้วยบรรยากาศที่ทุกคนมา
คนมาเป็น หลายหมื่นหลายพัน
แต่ว่ากลับสงบนิ่งได้
ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกก่อนที่จะมาถือศีล
คือก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวอาจจะขาดซีนบ้าง

ถ้าเราเริ่มทำแล้วว่าคิดว่าเราทำได้
เพราะว่าทุกบุญที่เราทำในพระพุทธศาสนา

มันได้แต่ตัวเราอย่างเดียวค่ะมันไม่ได้ใครเลย
ชีวิตของคนเราก็คล้ายกับแสงเทียน
ที่ถูกจุดขึ้นโดยพ่อกับแม่
คือผู้ที่จุดแสงเทียนแห่งชีวิตให้เรา
แล้วชีวิตแห่งแสงเทียนก็ดำเนินไปเรื่อยๆ
ตามจังหวะและชะตากรรมพัดพา
แต่หากนำหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ก็จะเปรียบดั่งแสงเทียนส่องใจ
ให้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีสติ

ที่เกิดขึ้นในพิธีจุดโคมมาคประทีป
ภายในวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี

เปี่ยมดังหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
อยู่ในใจพวกเราทุกคนชาวพุทธนะครับ
ยึดมั่นหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ